ข่าวต่อไปนี้นะคะถ้าจะให้สามคำเนี่ยให้คำนี้เลยค่ะ

ไปดูกันหน่อยนะคะ เรื่องราวเป็น ยังไง ต้อง เร็วมาก

กระชากสร้อยคอทองคำหนักสองบาทแล้ววิ่งหนีสุดชีวิต
สุดท้ายสะดุดขาตัวเองล้มหัวแตกค่ะ
นอนให้ตำรวจจับโดยละม่อมแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าเป็นการนอนหมดสภาพเลยนะคะ

เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายสาม

ตำรวจสภปากช่องก็ไปได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์ก่อเหตุกระชากสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
เหตุเนี่ยเกิดบริเวณร้านเสริมสวยในซอยโรงสูบอำเภอปากช่องที่โคราช
หลังก่อเหตุเสร็จก็ทิ้งรถไว้ให้ดูต่างหน้า
ใช้สองขาวิ่งหนีเต็มสปีดสุดชีวิต
ออกมาทางถนนมิตรภาพสายเก่า
แต่เรื่องของเวรกรรมติดจรวดจริงค่ะ
คนร้ายสะดุดขาตัวเองล้มลงซะอย่างนั้น

ตำรวจสายตรวจขี่รถจักรยานยนต์ตามมาจับตัวได้โดยละม่อมคุณผู้ชม
ตำรวจไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ไปพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองเนี่ย

แล้วก็คุมตัวไป ที่โรงพักดำเนินคดีต่อไปนะคะ